จำได้ไหมคะเมื่อวานนี้คุณทัศนัยเล่าข่าวให้ฟังพร้อมประกอบคลิปเลย
สำหรับกรณีที่มีรถบีเอ็มป้ายแดงใช่ไหม
ปาดกันไปปาดกันมากับรถอีกคันนึงซึ่งเป็นรถนิสสัน
จนสุดท้ายเนี่ยปาดกันจนนิสสันเนี่ยโดนชน
กระแทกชนกับรถตู้ที่อยู่เลนซ้ายอีกทีหลังจากเกิดอุบัติเหตุเรียบร้อยแล้ว
หนุ่มที่ขับบีเอ็มยังสบายใจเฉิบขึ้นไปนั่งสูบบุหรี่บนหลังคารถตัวเองอีก
อันนี้เราเล่าไปเมื่อวานมีภาคสองต่อแล้วนะคะ
เพราะว่าคนขับรถบีเอ็มเนี่ยทราบชื่อภายหลังก็คือนายสมชายจินดาพรค่ะ
เขาไลฟ์เหตุการณ์เอาไว้ด้วยนี่เลย ใน เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าแดงยันเงาค่ะ
เขาบอกเหตุผลด้วยนะว่าที่เขาหัวร้อนเนี่ยมันเพราะอะไร
รถนิสสันคันนี้คนขับคือนายภัยทูลนาวงค่ะ
อยู่เลนขวาสุดแต่ขับช้าขวางทางเขาไม่พอใจ
เขาก็เลยแซงออกซ้ายเออเออก็ถ้าแซงออกซ้ายก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ
เปล่าแซงออกซ้ายเพื่อจะไปปาดหน้ารถนิสสันคันนี้
สั่งสอนนี่นี่เขาพูดเองนะนายสมชายที่ขับบีเอ็มพูดเอง
คือพอพอปาดไปเหมือนเขาเหมือนเขาไปชะลอเพื่อให้แบบ
เหมือนแกล้งด้วยนะอารมณ์ประมาณแบบชะลอมเนี่ย
แล้วก็ไปหยุดอย่างเงี้ย พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ
นายภัยทูลก็เป็นแบบอ้าวนี่เปิดวอนี่นะเลยปาดกลับอีกค่ะ
ปาดกลับกันไปกลับกันมาอยู่แบบนี้หลายต่อหลายครั้ง
ครั้งสุดท้ายที่นายสมชายปาดคือปาดแล้วหยุดเลย
คือปาดแล้วชนเลยอะครับทำให้รถของนิสันของนายภัยทูลเนี่ย
ชนกับรถตู้ที่ที่ขับมาเลนข้างข้างอีกทีนี้เขาบอกว่า
นายภัยทูลคนขับรถนิสันหลังเกิดอุบัติเหตุแล้วยังลงมาท้าให้เขาไปต่อยกันกลางถนนด้วยนะ
แต่ตัวเขาไม่อยากมีเรื่องก็เลยไม่ลงจากรถ หลายคนก็งงว่าแล้วขึ้นไปบนหลังคาทำไม
สูบบุหรี่ระหว่างรอประกันรอตำรวจรออะไรก็แล้วแต่
สูบบุหรี่แต่ภรรยานั่งอยู่ในรถเกรงใจเมียเดี๋ยวเมียจะเหม็น
ปีนตัวเองขึ้นไปอยู่บนหลังคาเพื่อนั่งสูบบุหรี่ค่ะ
กลางถนนเนี่ยนะฮะ กลางถนนค่ะไปฟังเสียงเขากัน
ลงมามา ลงไปไป เออกูโทรอยู่แล้ว ฮะ มึงโทรประกันเลย
ทำไม ทำไมอะ แล้วมึงอะมีปัญหาอะไรก่อนมีปัญหาอะไรมึงมีปัญหาอะไร
กูไม่ได้ปาดมึงอะมึงปาดกูมึงไม่เปิดไฟแดงมึงไม่เปิดไฟเลี้ยว ขอโทษ
โทรเรียกประกันไปไหนเล่า โทรเรียกประกันโทรเรียกประกัน
ตบผมมาสองทีสามทีนะบนถนนนี่ ตอนที่ผมไลฟ์สดนี่
ท่านน่าจะเห็นนะ ว่า ตบผมก่อน นะ นะมันนึกว่าฝีมือแม่งแจ๋ว
กระจอกครับจนป่านนี้มันยังปฏิเสธว่าผมชนมัน เออ มึงชนตูดกูเห็นเห็น
กลัวมึงเหรอ อยากเจอกูเมื่อไหร่นัดเฮ้ยตัวตัวได้
มึงเอารถถังมาก็หยุดกูไม่อยู่หรอก
ว่าคุณปาดเขาว่าคุณทั้งคู่ปาดกัน
อัดคลิปแบบนี้ยิ่งเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะคะ

นายสมชายคนขับบีเอ็มคนนี้ยังไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าเพิ่งรู้ตัวว่าทำให้คนอื่นเขาแตกตื่นตกใจ
ที่เขาขึ้นไปนั่งบนหลังคาสูบบุรงบุหรี่

อย่างที่บอกว่าก็ถ้าเปิดประตูลงมา
อาจจะต้องมีเรื่องชกต่อยกันกับคนขับรถนิสันก็ได้

คือก็ท้าลงมาต่อยแล้วแบบลงมาสิลงมาเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
เลยตัดสินใจปีนขึ้นไปนั่งบนหลังคาก็แล้วกัน
เพราะอยากสูบบุหรี่จริงไม่ต้องสูบก็ได้มั้ง

รถเก่งนิสันพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเลยนะคะว่า
นี่เจตนาชัดที่จะให้เกิดอุบัติเหตุ
เขาพูดเลยนะว่านี่ถือว่านายสมชายคู่กรณีเนี่ย
ประสงค์ร้ายต่อชีวิตของเขาเลย
เขาจะไปแจ้งความเพิ่มดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย
เพราะว่านายสมชายไลฟ์คลิปเอาไว้แล้วนี่
โพสต์เองด้วยถือเป็นหลักฐานอย่างดี
แถมมีพยานอีกตั้งสองสามปาก
จะบอกว่าไม่มีเจตนาประมาทหรือคึกขนองใด

นายนายภัยทูลที่เป็นคนขับรถนิสันเขาบอกว่า
ดูจากในคลิปก็เห็นนะว่าเขาก็พยายามจะขับหนีแล้ว
แต่ว่าคู่กรณีไม่ยอมเลิกรา
กล้าพูดได้เต็มปากเลยนะคะ
ทีนี้ทางฝั่งของนายสมชายเองก็บอกเหมือนกัน

ไปดูคลิปได้เลยคุณตั้งใจชนท้ายเห็น

เพราะว่านิสันนั่นแหละเป็นฝ่ายมาหาเรื่องเขาก่อน

แต่เราก็เห็นพฤติกรรมของบีเอ็มเหมือนกัน

คือปาดแล้วกระทืบเบรกใช้คำนี้แล้วกันเนอะ

เนี่ยคุณผู้ชมปาดไปเสร็จปุ๊บ เบรกเลยอะ จอดเลย เนี่ยฮะ

เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเราขอไม่ตัดสินก็แล้วกัน

ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจโรงพักคูคศจังหวัดปทุมธานีเจ้าของท้องที่นะคะ ครับ
ว่าตกลงแล้วใครปาดใครใครผิดใครโดนอะไรอย่างไรกันบ้าง

เบื้องต้นแจ้งข้อหาทั้งคู่เลยนะคะทั้งนายสมชายและนายภัยทูล
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
แล้วก็อายัดรถเก่งทั้งสองคันเป็นของกลางซะเลยส่งให้สารตัดสินต่อไป
ส่วนหนึ่งคันที่น่าสงสารเหลือเกิน
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
รถตู้รถตู้โดยสารก็ขับเลนซ้ายมาดีอะค่ะ
โดนเขาชนกระเด็นไปติดกับทางข้างทางอีกนะคะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
แถมยังมีผู้ได้รับบัตรเจ็บเป็นผู้โดยสารหนึ่งคนด้วย
ถ้ามีสติใจเย็นเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับต่างคนต่างไป
คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของการวิ่งชิดขวานะคุณผู้ชมเลนขวาย้ำนะคะมันเป็นเลนทำความเร็ว
ใครที่รู้ตัวว่าขับช้าอย่าไปอยู่เลนขวา หรือถ้าหลงไปอยู่เลนขวาแล้วแล้วเห็นว่าคันหลังเขาไล่มาหรือจี้มาหรือเขาแวบไฟใส่เนี่ย
ให้เปลี่ยนเลนออกนะคะถ้าคุณไม่เร่งความเร็วไปคุณต้องเปลี่ยนเลน
อย่าไปขับแช่ประมาณว่าอ๋อว่าไฟใส่แล้วเกิดอารมณ์กันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่านั่นถือว่าคุณผิดเพราะมันคือเลนทำความเร็วแต่ ก็อย่าปาดกันแบบนี้เลยเนาะ
ใจเย็นดีกว่าเนอะนะฮะ